ผมโลกสวยสุดเลยน้องดาวยิ้มเลย
ผมโลกสวยสุดเลยผมมองว่า

รถตำรวจแน่แหละอาจจะไม่ชินทาง

ทางสพท้องที่เนี่ย

นี่นะครับดูตำรวจเขาขับรถกันนะครับ

ไอ้ป้ายก็หลวงเห็นไหมเห็นไหม นี่เห็น

โอ้โห อันนู้นก็หลวงอันนี้ก็หลวง

โอ้ยตายแล้วเออ

แล้ว รถกับล้วงไอ้ป้ายกับล้วง ล้วงมดเล
ลงหมดเลย เออนี่นะฮะคุณผู้ชมครับคือมีคนเขาถ่ายคลิปลง เฟซบุ๊ก นะฮะแล้วระบุบอกว่าเป็นรถตำรวจขับปีนจริงๆมันคือเกาะ
กลางจุดกลับรถนะครับคุณผู้ชมครับ
คมที่ผ่านมาครับระบุว่าอยู่ในพื้นที่อำเภอรัตนวาปีจังหวัดหนองคายที่สำคัญนะตั้งข้อสงสัยว่าคนขับรถ น่าจะนะน่าจะขีดเส้นใต้สิบแปดเส้นเลยก็ได้

เมาแล้วขับหรือเปล่าเออนะฮะ

แต่ท่านพันธุ์ตำรวจเอกกฤติเดชปฐุมาวัฒนานนท์นะครับ
ท่านผู้กำกับการสพรัฐนวาปีชี้แจงแบบนี้
บอกว่าท่านตรวจสอบแล้วคลิปดังกล่าวเนี่ย
เป็นรถตำรวจจริงเป็นรถกระบะสี่ประตู
แต่ไม่มีไฟสัญญาณวับวาบหรือว่าหวอที่คุณผู้ชมอาจจะเรียกแบบนั้นนะนะ มัน

คือคืออย่างนี้เขาบอกว่าถ้าไม่มีไฟบนรถเนี่ย
ไม่ใช่ของสพรัฐนาวปีแน่นอน
เพราะว่าถ้าของสพรัฐนาวาปี
ติดไฟวับวาบอยู่บนบนรถทุกคัน
คาดกันว่าอันนี้อาจจะมาจากท้องที่อื่น
แล้วเข้ามาในท้องที่ของท่าน

ไปตรวจสอบดูแล้วปรากฏว่าของสภ.รัตนวาปีเรานะครับรถตำรวจนะครับไม่มีนะครับไม่มีรถในลักษณะดังกล่าวเพราะว่าเนื่องจากรถคันดังกล่าวเมื่อส่องไปดูแล้วเนี่ย
ไม่มีไฟสัญญาณไฟวาบวับสัญญาณไฟหลังคาข้างบนไม่ได้
ที่เราได้ยินเสียงคนถ่ายเขาบรรยายบอกว่าป้ายก็หลวง
ชี้แจงแบบนี้ครับจริงแล้วเนี่ยไอ้ป้ายนั้นมันเกิดอุบัติเหตุ
มาหลายเดือนแล้วแล้วมันที่
ซึ่งอาจจะเข้ามาป่านเข้ามาในพื้นที่
ซ่อมป้ายไงแต่อย่างไรก็ตามไม่ได้นิ่งนอนใจนะฮะ
ท่านก็ได้ประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้ให้เห็นแล้วเดี๋ยวจะเข้าไปแก้ไขแล้ว
และจากคลิปที่ออกมาแบบนี้ท่านกลัว ท่านกลัวว่าเดี๋ยวจะมีคนเข้าใจผิด กลัวว่า
ว่าเป็นรถของตำรวจ ของสพท่านของสพรัตนวาปี

ไม่รู้เหมือนกันซูมได้ไหม
เพราะถ้าข้างมันจะมีชื่อสพ
ท่านก็เลยขอชี้แจงไปยังพบตรและผู้การภาค
ไม่ใช่ขอชี้แจงไปยังประชาชน
ว่าไม่ใช่รถสพของท่านหรอกนะ
รับทราบครับรับทราบแล้วคุณตำรวจในคันนั้นจะขับปีนฟุตบาททำไมล่ะฮะ

ไม่รู้ทางไงเพราะว่ามาจากท้องที่อื่นไงคุณ

ถนนมันก็ไม่ได้แคบเนอะ